เนยแท้ อาลาวลี่ชนิดเค็ม
ทั้งสามแบบนี้เป็นคำถามข้อที่สามค่ะมูลค่า แปดพัน บาท
ผลิตภัณฑ์จากอารารี่ทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ
ถ้าไม่มั่นใจตัวช่วยตัวสุดท้ายของคุณยังมี

เป๊กจะเปิดอันที่สองที่คุณเลือกก่อนค่ะ
ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบสองบาท
เนยแท้ชนิดเค็มราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย

ชิ้นที่หนึ่งต้องแพงกว่าทั้งสองชิ้นที่คุณเลือกไว้

เนยซีโร่จากอารารีราคาอยู่ที่

ได้ที่

ไดจิโร่ราคาอยู่ที่

เป็นราคาที่ถูกที่สุดค่ะ

ใช่ค่ะ คุณผ่านข้อที่สามมาได้ค่ะ Yes.

ตัวช่วยคุณหมดแล้วค่ะเป๊กมีทางเลือกให้คุณ ครับ

คุณ ต้น ไปต่อนะคะข้อต่อไปค่ะ ต่อดีกว่าครับ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด คุณคะ นี่คือเวลา เวลาสำหรับพวกคุณ ครับ

ช่วงสุดท้ายในรายการของเราแล้วกับพวกคุณ นาฬิกาที่เราเอามาให้นะคะ อันแรกค่ะ นาฬิกาแขวนผนัง
ขนาด ยี่สิบ เซนติเมตร อันที่สองค่ะ นาฬิกาวัดอุณหภูมิ นาฬิกาปลุกจับเว
อันที่๓ค่ะนาฬิกาปลุกแบบตั้งโต๊ะทนทานเสียงดังมาก

แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

ไม่ได้ใช้ถ่านธรรมดาใช้ถ่านหุงข้าว

หน่อยๆก็เล่นไปก่อน
เดินเงียบวัดอุณหภูมิปลุกดัง
แบบไหนราคาถูกที่สุด

นาฬิกาวัดอุณหภูมิจับเวลาขนาดเล็ก

นาฬิกาปลุกแบบตั้งโต๊ะเสียงดัง
เพื่อนบ้านก็สามารถตื่นได้ราคาอยู่ที่
และนาฬิกาแขวนเงียบมากไม่มีแม้กระทั่งเสียงที่คุณเลือกราคาต้องถูกกว่าแปดสิบเก้าบาท
และนาฬิกาแขวนผนังราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้าบาท แม่ในที่สุดก็ถูกจ

นาฬิกาแขวนผนังเป็นนาฬิกาที่ถูกที่สุดค่ะ

ข้อที่สี่มาแล้วค่ะตอนนี้มีเงินสะสมแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะมีมูลค่า สองหมื่นห้าพัน
บาท คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

ใครบวชเนี่ย โอ้ย

เป็นไรเป็นไรทำไมต้องดูอารมณ์ทำไม
นี่เดินทำงานทั้งวัน มันเหนื่อยเข้าใจไหม

อะไรอยู่นี่ไม่ได้ไปไหนเลย

ไอ้คนทำงานก็ทำกันไป
ไอ้นั่นแอปเปิ้ลลูกหนึ่งเช็ดมาสามวันสามคืนแล้ว

ผมบอกให้น้าฟังนะ น้าไม่ต้องรีบนอนหรอก

เดี๋ยวตายนะก็ได้นอนยาวแล้ว

ใช่ครับ เดี๋ยวไอ้หนูมีอะไรมาคุยดิ นะครับ ผมอกหักครับผม เป็นไรอะ

ยากอะไรดีวะ นะนะ คนช่วยผมด้วย

โอ้โห ช่วยผมด้วยผม
นอนหลายวันแล้วพี่ผมเครียด
น้องมาถูกที่แล้ว

ครับพี่ร้องไปเล่าไปมันจะรู้เรื่องไหมเนี่ยฮะ

เบิร์ดก็เคยเป็นเหมือนน้อง หัวอกเดียวกัน

เราสองคนมาดื่ม
เพื่อให้มันลืมเธอไปเลย

นี่คือหัวใจของพี่

เอาอะไรกินเนี่ยอยากเมาเอาอะไรกินเนี่ย

อะไรวะ ใจเย็นน้อง

เรื่องอกหักเรื่องผู้หญิงปรึกษาพี่น้อง
ก่อนกินมันต้องมีปรัชญา

อย่าเยอะพี่กินไม่หมดครับ อกหัก

ผู้หญิงอีกบานอย่าไปแคร์

อย่าเพิ่งอิ่มนะเดี๋ยวรอกูด้วยเดี๋ยวรอกูด้วย
เป็นไงน้องไม่รู้รส

เมื่อกี้พี่ลืมไป ลืมปรัชญาเหรอ?

โอ้
ไก่ต้องมีคนหมัก
แต่อกหักต้องมีคนใหม่
ย

ตาโป้แล้วก็ปองศักดิ์เลย

นี่ไงของน้าดีกว่านี่มา

มันต้องมีปรัชญาคำคมให้น้องมันสักนิดนึง
ไม่ดื่มไม่เที่ยวแวะมาก็ยังดี

แต่พอกระดกปั๊บเนี่ยพี่จะบอกให้นะ
น้ำเหลืองๆแบบเนี้ยเองจะกินแล้วเป็นออฟปองศักดิ์ด้วย

จริงป่ะ เอ็งลองกระดกดิ จริง เป็นออฟปองศักดิ์นะเว้ย ไม่น่าเชื่อ ก็ขึ้นชื่อว่าความรัก เฮ้ยพี่ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยแม่ ไอ้น้อง อารมณ์ดีขึ้นแล้วเอ็งไปซื้อแบบนี้มาดื่มเลยราคาไม่แพง เอาเอาอันนี้พี่ เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องน้องของพี่
ถูกสุด อันนี้ถูกที่สุด เฮ้ยเฮ้ยของพี่สิ เอาถูกสุดของพี่น้องคุยกับพี่ก่อน น้องต้องเอาของพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วอันไหน นี่มันถูกที่สุดอะ แล้วมารีสาม
ตามารีขนาด สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตรครับผม

น้ำเชอรี่ตามาลี สามร้อยสามสิบมิลลิลิตรครับผม

นาง แล นาง แลนางแล แล้วก็ได้แห่ ขอฝนกันเพื่อ เออนางแลนี่
รสสับปะรดนี่สุดยอดถูกที่สุด
ค่ะสามร้อยสามสิบมิลลิลิตรค่ะ

คิดง่ายๆมะพร้าวที่ไหนก็หาได้ของหาง่าย

อันนี้ลองชิมดูลูก ลองชิมดูนิดเดียว ขอเชื่อ ปรัชญาเขา

เดี๋ยวล้าง หน้าเลยผิวพรรณจะได้ดีครับผมได้

น้ำมะพร้าว น้ำเชอรี่ น้ำสับปะรด

มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
น้ำผลไม้จากมาลีทั้งสามรสชาตินี้
รสชาติไหนราคาถูกที่สุดคะคุณต้นคุณตี
เราว่าเบอร์สามถูกที่สุดครับสับปะรดครับ

คะ เป๊กขอเฉลย ย้ำ

มาลีโคโค่น้ำมะพร้าวราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทค่ะ

มาลีน้ำสับปะรด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นางแล

น้ำผลไม้มารี รสเชอรี่ราคาอยู่ที่

แพงกว่าแพงกว่าแน่นอน แพงกว่า
มาถึงข้อที่ห้าน้ำสับปะรดบางแหล่ที่ทั้งคู่เลือก
จะทำให้ผ่านข้อนี้ไปได้หรือไม่ช่วงหน้ารู้กัน